ในตอนนี้นะคะประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆเกี่ยวกับการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ
เป็นอันดับต้นของโลกเลยนะคะ
และตอนนี้นะคะบนท้องถนนทุกๆหนึ่งชั่วโมงจะมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสองคนด้วยกัน
ทำให้เรื่องนี้มีแนวคิดใหม่เกี่ยวกับกฎหมายเมาแล้วขับออกมา
บอกว่าถ้าสมมุติว่าคนที่เมาแล้วขับรวมทั้งเสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุ
คนที่จะต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้ก็คือครอบครัวนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้จากคุณสุภาพเลยค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ไม่ใช่อันดับต้นๆนะฮะอันดับสอง แล้วอาจจะมีโอกาสแซงมาเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยซ้ำไป
เรื่องการเสียชีวิต ประสบอุบัติเหตุ บนท้องถนนเขาคิด ต่อคนเนี่ย
เขาคิดแสนคนต่อปี ของเราเนี่ย ไล่จี้มาเกือบจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้ว
รัฐมนตรีอาคมบอกว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราครองแชมป์
ไม่ใช่เรื่องน่าน่าภูมิใจเลยครับเพราะมันแสดงถึงอะไรหลายอย่าง
ว่าทำไมเราปล่อยให้คนต้องเจ็บต้องตายบนท้องถนนปีหนึ่งมากมายมหาศาลเหล่านี้
ฉะนั้นความพยายามของรัฐบาล ทุกรัฐบาล และความพยายามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนนี้
ดูเหมือนว่าจะเอาจริงเอาจัง ผมเคยบอกมาตลอดว่า เรื่องพวกนี้ต้องเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่อง
อย่าไปเอาจริงเอาจังเฉพาะช่วงสงกรานต์ปีใหม่ลอยกระทงเอาไม่อยู่หรอกครับ
ต้องเอาจริงเอาจังต่อเนื่องสามเรื่อง หนึ่งเราไปดูซิว่ากฎหมายเนี่ยเราเข้มแข็งหรือยัง
เออกฎหมายของเราก็ใช้ได้ สองการบังคับใช้กฎหมายของเราเป็นยังไงตรงนี้มีปัญหาเราไม่ต่อเนื่อง
ในเรื่องของการ ต้องการที่จะให้ต่อเนื่องเนี่ย เราก็ไม่ต่อเนื่อง
ฉะนั้นสามเรื่องกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายการไม่ต่อเนื่อง
แต่วันนี้ เห็นในข่าวแล้วเนี่ย ต้องชื่นชมไปถึงรัฐมนตรีอาคม

บอกว่าอาคมแก้กฎหมายเมาแล้วขับเล็งให้ครอบครัวรับผิดชอบร่วม

เวลานี้ สามีขับรถ เมียลูกนั่งไปด้วย
เวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ย คำถามก็คือว่าเอ๊ะเวลา เวลาสามีขับ
รถเนี่ยเมียรู้ไหม ว่าสามีตัวเองเมา
เพราะไปแวะกินกันข้างทาง แล้วขับรถต่อ
ทำยังไงที่จะให้ คนเป็นเมียเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าเธอไปทำผิดเนี
เธอชนเขาเธออะไรเขาเนี่ย เมียต้องรับผิดชอบด้วย
เพื่อให้ช่วยกันห้ามปลามไง
กฎหมายแบบนี้ในต่างประเทศเขามีครับ ญี่ปุ่นก็มีครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยไปกินเหล้ากัน สามสี่ คน
ถ้าคนเมาขับรถเนี่ยคนที่นั่งไปในรถด้วยเนี่ย
มีความผิดด้วยเพราะปล่อยให้คนเมาขับรถ
แล้วคุณนั่งไปกับเขาได้ยังไง
นี่เป็นมาตรการที่กดดันว่าถ้าคุณเมา
ไม่มีใครนั่งรถไปกับคุณ เพราะว่าเขามีความผิดด้วย
อันที่สองที่บอกว่า ต้องรับผิดชอบด้วยเนี่ย

คนเมาขับรถไปชนคน
เขาบาดเจ็บล้มตายเขาพิการ
แล้วคนชนเนี่ยตายด้วย
ก็ไม่รู้จะเอาอะไรกับใครคนชนตายไปแล้ว
แต่ความรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
แนวความคิดก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ถ้าคนที่เป็นชนไปวัยรุ่น

ไล่มาเลยพ่อแม่อยู่ไหม
มาให้พ่อแม่เนี่ยร่วมไปชดใช้
ความเสียหายกับคนที่ถูกรถชน
เขาเจ็บไข้ไหมเขาไปอยู่โรงพยาบาลกี่วันเท่าไหร่อะไรยังไง
ไปรับผิดชอบเขาจ่ายเงินให้เขา
พ่อแม่บอกเอาฉันไม่ได้ขับไม่ได้ขับ
แต่ว่าปล่อยให้ลูกไปขับ

พ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องคอยห้ามลูกสิ
ว่าเธอเมาแล้วอย่าขับนะเป็นอะไรไปเนี่ย

นี่เป็นมาตรการที่ต้องการจะทำยังไง

แน่นอนคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
เมื่อกี้ก็นั่งดูในไลน์ที่ส่งกันมา
บางคนบอกมากเกินไปหรือเปล่า
ที่ไปเอาผิด ไปไล่เบี้ยเอากับพ่อกับแม่
กับครอบครัวเขา ไม่มากหรอกครับ

เพราะไม่งั้นแล้วสถิติมันไม่ลดนี่ครับ

และไม่มีแนวโน้มดีขึ้นเลย
กวดขันเรามีมาตรการ
เราทำโน่นทำนี่สงกรานที่นี่
ขอดูข่าวในรายละเอียดหน่อยเถอะ
ข่าวที่คุณอาคมบอกว่า
ตอนนี้ในทุกหนึ่งชั่วโมง
มีผู้สูญเสียชีวิตบนท้องถนน

คิดเป็นความสูญเสียทางเศรษฐกิจปีละ
กว่าสองแสนล้านบาท

แล้ว ท่านบอกต่อว่า
กรณีเมาแล้วขับเป็นเรื่องเร่งด่วน
ที่ต้องดำเนินการหลังจากพลเอกประยุทธ์
ให้กระทรวงคมนาคมไปพิจารณาแล้ว
เฉพาะกรณีผู้ที่ดื่มสุรามีอาการมึนเมาและขับรถ
ผู้ที่นั่งมาในรถกับคนขับ
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วย
เนื่องจากถือเป็นการกระทำความผิด
ปล่อยให้ผู้เสพสุรามุนเมาขับรถ
ซึ่งก่อให้เกิดอุบัติเหตุ
หากพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตจากกรณีเมาแล้วขับ
จะบังคับให้ครอบครัวของผู้ขับขี่
จะต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ

ขณะนี้ได้สั่งการให้กรมการขนส่งทางบก
ไปพิจารณาศึกษาในรายละเอียดและความเหมาะสม
โดยพิจารณาตัวอย่างการบังคับใช้กฎหมายในต่างประเทศ
ก่อนที่จะนำมาปรับปรุงบังคับใช้กฎหมายในไทยต่อไป
อีกคนนึง คุณชัยวัฒน์ทองคำคูณเนี่ย
เป็นผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนขนส่ง
ท่านบอกว่า อุบัติเหตุ ทางถนนของไทย
คิดเป็นอัตราสูงถึง สามสิบหกจุดสอง คน

และเป็นจัดอันดับที่หนึ่งในอาเซียน

เขียนข้อมูลให้นายกรัฐมนตรีแถลง

ว่าเราเสียชีวิตบนท้องถนน

ตัวเลขคลั่นเคลื่อนกันตั้งเยอะ
ไม่รู้ใครเป็นคนเขียนประจบประแจงนายก

แล้วออกมานายกก็พูดผิดอย่างที่ว่านี่ไง

ตัวเลขเนี่ยลดลงเยอะแล้ว
มันต่างกว่าตัวเลขที่เป็นจริงตั้งไม่รู้กี่เท่าตัว

แล้วก็เร่งทำกฎหมายออกมา

มาเรื่องจักรยานยนต์

ภาษณะที่นำมาสู่ความสูญเสียบาดเจ็บล้มตาย

กวดขันเอาจริงเอาจังกับรถจักรยานยนต์เนี่ย

ว่าอย่าไปกวดขันเอาเฉพาะ

ให้คนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขาได้รู้ว่าเขาต้องปฏิบัติตามกฎ

แล้วไปลนลงกันช่วงสี่ห้าวัน

ทำยังไงที่จะให้ตำรวจเอาจริงเอาจัง

ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อไปนี้

เขาก็ชินและต่อเนื่อง

เอาไม่อยู่หรอกพฤติกรรมก็เดิม

ใครจะไปคิดล่ะครับอยู่ขึ้นมาพลวดมาข้างทาง

รถชนก็เกิดอุบัติเหตุ

ที่ผ่าขึ้นมากลางถนนข้ามถนนลักษณะอย่างนี้มันไม่ควรจะ

ว่า ถ้าคุณทำผิดกฎจราจร

เขาก็ไม่กล้าทำอีก ทุกวันนี้เขาไม่กลัวนี่ครับ
ไปดูสิ ปล่อยปละละเลยกันมาตลอดไม่ต่อเนื่องวูบวูบวาบวาบเป็นไฟไหม้ไหม้ฟาง
มันก็ไม่ได้ผล ฉะนั้นเห็นด้วยกับรัฐมนตรีอาคม
ไม่เอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่อง มันแก้ไม่ได้หรอกครับ นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนอกจากเรื่องของเมาแล้วขับแล้ว
วินัยจราจรเป็นเรื่องสำคัญต้อง

รถรถจักรยานยนต์ก็มองว่าตัวเองมีความคล่องแคล่ว

ก็นั่นน่ะสิแล้วคุณดาวเคยขับรถออกมาจากหมู่บ้านหรือในซอยไหมล่ะ
เรามองแต่รถทางซ้าย เราเรามองแต่รถทางขวา
ใช่ค่ะ รถ จักรยานยนต์มาด้านซ้าย แล้วทาง ซ้ายพรวดมาตอนไหนก็ ไม่รู้
แล้วลองเข้ามาชนเราสิครับเราก็ผิดด้วยนะฮะ
เพราะเราเป็นรถใหญ่ มันไม่เป็นธรรมเลย ครับ
ใช่ค่ะต้องแก้กันนะคะเรื่องนี้ขอบคุณค่ะ